คุณแม่เขาเป็นเพื่อนดิฉัน เยอะมาก จริงๆ นะคะ คุณแอ ลลี่ ต้องบอ กว่า ต้องต้องเรียกว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ก็ได้ ว่าได้ นะเพราะความ สามารถเยอะจริงๆนะคะสำหรับลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์ค่ะ ส่วนคุณจอยเนี่ยเป็นเพื่อนพี่แจ๊กกะลีนตั้งแต่สมัย เรียน อ่านะคะ ก็เรียกว่าลูกก็ไม่ผิดนะคะก็ได้ลูก คุณเยอะมากนะตอนนี้ดิฉันอยากจะเช็คมดลูกไปแล้วเนี่ย ค่ะ ก็ว่าอยู่แต่ละคนหน้าไม่เหมือนแม่เลย อ๋อค่ะ ค่ะเก่ง เก่งมาก อืม ค่ะ ตั้งแต่นานแล้ว จ้า
เลือดความเป็นศิลปินจากคุณพ่อมาเต็มค่ะ

ตั้งแต่เปิดตัวเป็นนักร้องข้อซิงเกิ้ลออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ

แล้วก็เดินสายขึ้นเวทีคอนเสิร์ตปัง

ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดนตรีใหญ่นะคะ
เธอก็ไปส่งความสุขให้แฟนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดนะคะกับคอนเสิร์ตรวมมิตรเฟสค่ะ

บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในทุกครั้งที่ขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ

ทั้งนี้นะคะก็แง้มด้วยว่าการเป็นนักร้องกำลังไปได้สวย

พี่หนูก็อยากเล่นนะแต่ติดตรงที่เวลาแหละ

ก่อนจะฝากให้ติดตามผลงานของลูกสาวดิฉันด้วยนะคะ

เวลาเราถ่ายซีรีส์หรือถ่ายหนังหรือถ่ายละคร

คุ้นชินกับการถ่ายงานหนึ่งวันนะคะ
แบบถ่ายโฆษณาเราถ่ายแบบสิบสองชั่วโมงเลย

จริงก็อยากลองค่ะเพราะว่า แบบรู้สึกว่า
หนูจะได้ลองบทบาทใหม่อะค่ะ
เพลงแบบว่าเฮ้ยอันนี้เป็นไรเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้แบบหนูก็โตขึ้นในวงการอีกปีค่ะ
แล้วก็เหมือนที่ผ่านมาได้ลองหลายแนวแล้ว
แน่นอนค่ะเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะว่าจะมาเมื่อไหร่
แต่ว่ามามาปีนี้แน่นอนค่ะ น่ารักเนาะ เดี๋ยวนะ ถ้าพี่แจ็คเป็นเพื่อนคุณแม่ของน้อง น้องเอลลี่ก็ต้องเรียกพี่แจ็คว่าป้าแจ็ค นะคะ อ่าก็ไม่ผิด น้องต้องไม่เรียกพี่ต้องเรียกป้าแจ็ค ก็ไม่ผิดใช่ไหม